มาขโมยรถจักรยานยนต์ครั้งแรกเอาไปไม่ได้
แต่โจรไม่ลดละความพยายามมาเอาครั้งที่สอง
กระทั่งเอาไปได้แต่กล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้ได้เหมือนกันนะ
โจรสองรายเนี่ยบุกมาที่ข้างหอพักนะครับ
แล้วมาก่อเหตุแบบนี้คุณแบบนี้เราเรียกว่ามุมานะพยายามได้ไหมอะ
อยากได้ของคนอื่นเนี่ยนะฮะเป็นโจรเนี่ยนะฮะ
มาครั้งที่สองจึงเอาไปได้
รถคันนี้จอดไว้ที่ลานจอดหอพักแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปวงจรปิดเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทีนี้ฮะผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของรถก็คือน้องกิติศักดิ์ไร่บุญอายุ ยี่สิบสี่ ปี
น้องบอกแบบนี้โอ้โหหัวขโมยทั้งสองคนเข้ามาขโมยรถจักรยานยนต์ของผมนะ
พุ่งเป้ามาที่รถของผมเป็นครั้งที่สองแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยเข้ามาก่อเหตุแล้วหนึ่งรอบแต่ไม่สำเร็จฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยล็อกโซ่ที่ล้อเอาไว้โจรมาดึงออกไปไม่ได้
ก็พากันกลับไปไม่รู้ว่าไปขโมยคันอื่นหรือเปล่า
แต่ทีนี้ครับย้อนกลับมาใหม่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม
ผมก็ล็อกโซ่ไว้เหมือนเดิมแต่คราวนี้โจรเอาไปได้เพราะอะไรคุณ
เตรียมการมาดีมันเอาเครื่องมือมาด้วยเอาเครื่องมือมาตัดโซ่ที่ล็อกเอาไว้
จนเอารถออกไปได้สำเร็จทิ้งไว้แต่นี่แหละครับ
โซ่ที่ล่ามรถไว้ให้ดูต่างหน้าฮะ
สำหรับรถจักรยานยนต์ของผมนะผมดาวไป ห้าหมื่น กว่าบาทผ่อนได้ เจ็ด เดือนเอง
ฝากตำรวจหน่อยนะฮะในการตามตัวให้หน่อยเท่าที่ทราบมาเนี่ย
เพราะว่าภายในคืนเดียวกันในระแวกอำเภอพานทองของชนบุรีเนี่ย
หายไปถึงสามคันไม่รู้มีใบสั่งหรือเปล่าว่าจะเอารุ่นนี้นะคุณนะ
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันด้วยนะครับ
อยากให้ดำเนินคดีให้เร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าที่หอเนี้ยรถหายค่อนข้างที่จะบ่อย
นี่แหละฮะอยากให้จับได้สักทีนะฮะ